มาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยมีให้ติดตามทุกวัน
สิ่งที่หลายภาคการเมืองเรียกร้องไปคือต้องการจะให้มีเบอร์เดียว

คนจะได้ไม่งงแต่ละเขตมันคนละเบอร์มันก็จะงงกันไปใหญ่
เราก็จะจำว่าอ๋ออันนี้เบอร์นี้เอาไม่ใช่เขตนี้ดันเป็นอีกเบอร์
ถ้าไปเขตนั้นเป็นอีกเบอร์หนึ่ง เลยไม่รู้ต้องจำเบอร์ไหน ถูกต้อง
แต่ว่าสิ่งที่พักการเมืองเรียกร้องถูกปัดตกไป
ถูกปฏิเสธจากประธานกรกตแล้วก็รองนายกฝ่ายความมั่นคง
ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ครับพักพลังประชารัฐมีการจัดงานโต๊ะจีนระดมทุน
ได้เงินมากว่าหกร้อยห้าสิบล้านบาททีเดียวครับ
ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะฮะพักพลังประชารัฐจัดงานเลี้ยงระดมทุน
ก็ขายโต๊ะจีนโต๊ะละสามล้านบาทคุณผู้ชม
เมนูนี่คือโหหรูหราสไตล์ยุโรปเลยนะครับ
ได้ยอดเงินมาโอ้โหเกินหกร้อยห้าสิบล้านบาท
เนื่องจากว่ามีผู้บริจาคเงินเกินราคาที่ตั้งไว้ด้วย
ท่ามกลางแกนนำจากภาคการเมืองอื่นที่ไปร่วมงานครั้งนี้
เช่นนายสุวัสดิลิปตะพันลบนำทีมสมาชิกพักชาติพัฒนา
นายประชัยเลี่ยวภัยรัฐ นายวราเทพรัตนากรอดีตแกนนำกลุ่มวังบัวบานนะครับ
ขณะที่สี่รัฐมนตรีสังกัดพรรคพลังประชารัฐ
ก่อนอันนี้ก็มีการกำหนดว่าต้องขึ้นพูดนะ
ในงานนี้ก็สุดท้ายมีการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันครับยกเลิกการขึ้นพูดทั้งหมด

สี่รัฐมนตรีได้มีการไปปรึกษาหา
หรือขอคำแนะนำในการทำกิจกรรมทางการเมือง
กับนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็มีการท้วงติงว่าอย่าขึ้นเลย

เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการระดมทุน
ห้ามรัฐมนตรีขึ้นพูดบนเวที
หรือแสดงแอคชั่นมีการกำหนดไว้แบบนี้นะครับ

ฝ่าฝืนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองห้าปี
โดยให้มาในฐานะแขกที่ไปร่วมงานเท่านั้น

ไม่ได้ขึ้นเวทีแค่ไปร่วมงานนะครับ
ไปดูที่งานเสวนา
เวทีเสวนาในหัวข้อเลือกตั้งกุมภาหกสอง

ที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยมีการจัดขึ้นมา
ก็มีนักวิชาการนะฮะไปติดตามความเคลื่อนไหวของประเทศ
ร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนใหญ่เขาพูดบอกว่า
เขามองไปทิศทางเดียวกันว่า
ผู้ที่มีความได้เปรียบที่สุดก็คือใคร

เขาวางปฏิมากรรมรักษาอำนาจอนุรักษ์นิยม
ผ่านการเขียนรัฐธรรมนูลที่ออกแบบระบบเลือกตั้ง
จนทำให้พักการเมืองอ่อนแอลง
จนถึงไปถึงกฎกติกาที่เอื้อให้พักสนับสนุนคอสชได้เปรียบมากกว่า
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นไปตามแนวทางที่ว่าการปฏิวัติต้องไม่เสียของ
แต่ไม่ว่ากฎกฎิกาจะเขียนออกมาแบบไหนจะแฟร์หรือไม่แฟร์
สุดท้ายแล้วเนี่ยพฤติกรรมของคนก็ลงคะแนน

จะเป็นคนตัดสินว่าคุณจะเลือกใครนั่นเองนะครับ
ถ้านะครับถ้าทุกพรรคการเมืองสามารถส่งผู้สมัครได้ครบสามร้อยห้าสิบเขต
ซึ่งอาจารย์สิริพันธ์บอกว่ามีไม่น่าจะเกินหกพรรค
ผมว่ามีแค่สี่พรรคนี่แหละนะครับ นะครับ
เพราะพรรคอื่นเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าได้แค่ส่งมากที่สุดเท่าที่จะมากได้
หมายความว่านะครับมันจะไม่ฟรีกับประชาชนในแง่ที่ว่า
อยากได้คนที่พรรคนั้นเสนอเป็นนายกมากเลย
แต่พรรคนั้นบังเอิญเป็นพรรคขนาดกลางขนาดเล็ก ไม่ได้ส่งผู้สมัครลงที่บ้านผม
ส่วนประเด็นที่ฝ่ายการเมืองอยากจะให้แก้ไขกฎหมาย
เรื่องหมายเลขผู้สมัครของแต่ละพรรคให้เหมือนกันทั่วประเทศก็คือพักเดียวเบอร์เดียวเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงยืนยันค่ะว่า
คอสชจะไม่ใช้มาตรา สี่สิบสี่ แก้ไขกฎหมาย
เพื่อให้หมายเลขผู้สมัครเลือกตั้งกับหมายเลขของพักการเมืองเหมือนกันทุกเขต
ส่วนนักการเมืองหาเสียงได้ตามกฎหมายค่ะ
ก็สอดคล้องกับนายอิทธิพรบุญประคองนะคะประธานกกตที่ยืนยันว่า
จะไม่มีการหารือถึงข้อเรียกร้องของพรรคการเมืองเรื่องพรรคเดียวเบอร์เดียว และไม่คิดจะแก้กฎหมาย เพราะไม่ใช่หน้าที่ของกกตค่ะ
ที่จะไปเรียกร้องขอให้คอสชใช้มาตรา สี่สิบสี่
อันนั้นก็คงไม่ใช่หน้าที่ของกกตที่ไปขอมสี่สิบสี่ครับคงไม่ใช่หน้าที่ครับ
เราทำตามกฎหมายโดยแท้ครับแต่ละเขตเลือกตั้งเนี่ย เราต้องออกแบบเป็นการเฉพาะ นะครับ
ถ้ามีการแก้กฎหมายโดยวิธีอะไรก็ตามเนี่ยให้ออกเป็นแบบจับฉลากเนี่ยของเราจะง่ายขึ้น
แต่หน้าที่ของเราคือทำตามกฎหมายส่วนจะแก้กฎหมายหรือไม่เนี่ยก็ไม่ใช่หน้าที่เราครับ
นอกจากนี้นะฮะประธานกกตก็ยังกล่าวถึงกรณีผู้สังเกตการเลือกตั้ง
โดยยืนยันได้ว่าท่าทีของรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศนั้นไม่มีผลต่อการกำหนดระเบียบของกกต.
ในการให้ผู้สังเกตการณ์ต่างประเทศเข้ามาสังเกตการเลือกตั้งในไทย
ที่ต้องยึดตามแนวปฏิบัติที่เคยทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งก็ไม่มีเหตุผลที่จะไปห้ามไม่ให้หลายประเทศเข้ามา
เพราะว่าที่ผ่านมากรกตเองก็ได้แลกเปลี่ยนความร่วมมือกันกับหลายประเทศ
แต่เงื่อนไขสำคัญที่จะเข้ามาสังเกตการณ์ก็คือจะต้องพร้อมปฏิบัติตามกฎระเบียบและก็กฎหมายของไทย
ส่วนข้อเรียกร้องของบางประเทศที่มีมากกว่านี้ก็ต้องพิจารณากันต่อไปนะครับ
ตอนนี้เรื่องของการเมืองร้อนแรงขึ้นทุกวันมีความเคลื่อนไหวทุกวันมีการออกมาพูดทุกวันเลย ใช่